ส่วนใครที่อยากจะกินลูกชิ้นแล้วก็มาทางนี้เลยค่ะ

ใครชอบแบบไหนส่งกันเข้ามามากมาย
แต่ร้านนี้นะคะก็มีสารพัดแบบที่เราชอบ

นี่ คุณไม่ต้องแปลกใจว่าวันรถไถคุณจะพาไปไถนาหรือยังไง
บอกเลยว่านี่แหละค่ะคือร้านลูกชิ้นที่ดิฉันจะพามารู้จักค่ะ
ร้านลูกชิ้นนี้นะคะก็คือเป็นร้านที่ทำจากรถไถนา
เอารถไถนาเก่ามาตกแต่งเห็นไหม
วางตู้ลูกชิ้นมีตู้น้ำแข็งแล้วก็ใส่หลังคาเข้าไปค่ะ
แบบเป็นร้านที่ที่แบบเคลื่อนที่ได้นะคะโดยเอารถไถนี่แหละนะคะมาเป็นภาษณะ
ไอเดียสุดแจ่มนี้เป็นของคุณปัญญาอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เธอบอกว่าในพื้นที่หมู่บ้านของเธอก็คือหมู่สี่ตำบลวังท่าช้าง
แต่ว่าเธอเองก็ขายลูกชิ้นเหมือนกันก็เลยคิดว่าทำยังไงให้มันแปลกใหม่ให้มันน่าสน

ไม่เหมือนใครเธอนอนคิดไปนอนคิดมาอยู่หลายคืนค่ะ
จู่ก็เกิดเป็นไอเดียขึ้นมาค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวฉันจะเอารถไถนาเก่าที่มีอยู่สองคันนี่แหละ

นี่เป็นเอกลักษณ์
ติดแล้ว

ต้องออกแรงหน่อยมันเป็นเอกลักษณ์จริง
เธอบอกว่าเธอมีอยู่แล้วไอ้รถไถดาเก่าเนี่ยนะคะก็เลยดัดแปลงนะคะ
เปลี่ยนด้านหลังที่บรรทุกฟางข้าวมาเป็นร้าน
ตกแต่งอะไรดูแบบโอ้สวยงามนะคะแล้วก็ป้องกันฝนได้ด้วย
และเนี่ยค่ะเป็นลูกชิ้นทอดมีไส้กรอกทอดมีลูกชิ้นหลายแบบเลย
เมนูง่ายแต่อร่อยล้ำ
ถูกต้องจะทานเป็นของแก้มก็ได้จะทานเป็นกินจริงจังก็แล้ว
แต่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ
เธอก็ทำแบบนี้มายาวนานสิบปีแล้วนะ

ปีแล้วค่ะขายดิบขายดีขายได้ตลอดอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็เลยบอกว่าเอาล่ะใครที่อยู่ปราจินบุรีอยู่กะบินบุรี
หรือมีโอกาสไปที่นั่นอยากจะไปแวะทักทายไปอุดหนุนลูกชิ้นเธอหน่อย
ก็แวะไปได้นะคะเธอจอดขายอยู่ที่โรงเรียนบ้านวังมะกรูด
อยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะก็ลองดูนะคะ
เพราะเอกลักษณ์ของการจัดร้านเนี่ยโอ้โหไม่เหมือนใคร
พูดถึงลูกชิ้นทอด ผมชอบทานแบบนี้ ก็อร่อยดี
แต่ถ้าเป็นการทอดโดยการชุบแป้งไปด้วยแล้วก็
แป้งสีส้มชมพู โอ้โห เออเออใช่ใช่ ลูกชิ้นสีส้มอะ
แป้งหนายิ่งชอบอย่างนั้นเลย
เด็กนั้นลาดน้ำจิ้มหวานเปรี้ยวเผ็ด
อย่างนี้เรานึกถึงลูกชิ้นยืนกินของบุรีรำเหมือนกัน
เดี๋ยวฉันจะบอกนะถ้าใครไปศรีสะเกดบ้านดิฉันขอขายนิดนึง
มันจะมีลูกชิ้นอร่อยหลายเจ้าแต่ดิฉันจะไปกินประจำที่วัดป่าศรีสำราน
จะเป็นไส้กรอกแดงชุบแป้งทอดแล้วคนขายแบบ
นั่นก็คลาสสิก ขายดีมาก เนาะไส้กรอกแดง
แต่ไม่ได้เข้าข้างฝั่งทอดอย่างเดียว
ฝั่งย่างก็มีมาเหมือนกันคุณผู้ชม